คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าเข้าใจผิดจริงนะฮะ
อดีตนายกอบตคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นว่าลูกเขาถูกฝ่ายผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่ง
ไปช่วยยังไงก็ไม่รู้ไปถอยชนเขาเอาไปดูภาพเลยครับ

ประกันต่อท้ายคำว่าประกันคือประกันอุบัติเหตุ

ตั้งใจตั้งใจคลิปเห็นชัดเจน
ผู้หญิงเขาบอกอะไรหนูมาหาเจ๊หนูหนูไม่เกี่ยว
อันนั้นก็ตั้งใจชนเอาไปเรียกประกันมาอะไรอย่างนี้
นะฮะคนที่เขาถ่ายก็ไปโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าถูกขับรถถอยมาชน
แล้วก็บอกว่านี่หรือที่เรียกว่าคนโตนิคมซอยสิบสาม
แทนนามตัวเองว่านายกน้อยผู้ยิ่งใหญ่ชนแหลก
เขาบอกว่าเขาเอามางานขายผ้าปูที่นอนเขามีการจัดงานซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
บริเวณไฟแดงนิคมแล้วก็ไปจอดรถไปเจอเจ๊
เจ๊ที่เขาอ้างไปเจอเนี่ยไปเจอกับเจ๊พอดี

ขับตามตามกันมาทักทายกันเออไปไหนทำอะไรอะไรก็จอดรถคุยกัน
จอดอยู่ข้างทางก็เลยเข้าซ้ายเพื่อจอดคุยกับเจ๊คนนี้
แล้วไปเจอเขาบอกว่าคุณลุงคนนี้บ้าพลังขับรถชนแหลก
ทั้งที่บอกไปแล้วว่าหนูไม่เกี่ยวหนูมาหาเจ๊
เขาก็ไล่ให้เรานะฮะแล้วก็กลับขึ้นรถไป
สุดท้ายขับรถไปแล้วก็ถอยมาชนทั้งที่ยืนขวางอยู่
บอกว่าไม่เกี่ยวก็ยังชนนะฮะแล้วก็โชคดีนะไม่ชนคนนะฮะไปชนรถอีกคันหนึ่ง
ที่ไหนได้ชนเต็มที่เลยเขาบอกว่าถ้าเราไม่หลบก็คงอาจจะโดนชนเต็มไปแล้ว
คนโตมีอำนาจทำตัวแบบนี้ไม่มีเหตุผลไม่ฟังอะไรเลย
ดีนะมีน้องที่รู้จักกับเจ๊เราถ่ายคลิปเอาไว้พอดีนะฮะ
ต่อมาทราบว่าผู้ชายคนในคลิปเนี่ยคืออดีตนายกอบตที่มรยองครับ
สาเหตุที่ก่อเหตุเพราะอะไรอดีต

เขาบอกว่าจนเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกัน
ก่อนที่อดีตนายกอบตคนนี้คนเป็นพ่อเนี่ย
เขาบอกว่าขับรถตามมาดูแลจะมาช่วยลูก
แล้วก็ไปถอยชนสุดท้ายเข้าใจผิดว่ารถคันที่ชน

แต่คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
เขาไปหาเจ๊เขาจริงแต่ชนไปแล้ว
แม่คนเป็นพ่อก็ต้องฟังเหตุผลด้วยนะฮะ